จากเมื่อช่วงบ่ายมีพิธีชาปนกิจศพนครชวนชื่น
ที่นครเสียชีวิตจากเรื่องของโควิด
รักษาอาการมาอยู่เกือบยี่สิบวัน
ล่าสุดหลังจากที่ลูกสาวนครกลับถึงบ้านนะครับ
โพสต์ข้อความแล้วก็ภาพภาพนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ภาพภาพนี้เนี่ยพร้อมกับข้อความบอกว่าพาพ่อค่อมขึ้นรถ
บอกพ่อให้นั่งข้างหลังกับนิลา
เลยพยายามให้นิลาพูดกับตา
ตลอดทางที่ขับรถพาพ่อกลับบ้าน
ถาม นินลาว่า ให้ที ให้ตาค่อมเนี่ยคาดเข็มขัดไหมลูก

บอกดูตะค่อมคาดเข็มขัดไหมลูก

บอกว่าหนูจะมองเห็นได้ยังไงล่ะคะ
คุณตาตัวใสขนาดนี้
ก็อาจจะหมายถึงคุณตาก็ตัวใสอะไรประมาณนี้เนาะ
คือคือหลานรู้แหละว่าตาไม่อยู่แล้ว
ครับก็คุณแม่ก็บอกว่าก็ทำให้ที่เครียดทั้งวันเนี่ย

แล้วก็มีแฮชแท็กกลับมาอยู่บ้านกับพวกเรา

ก็คงหมายถึงคุณแม่ที่ยังอยู่ที่โรงพยาบาลรักษาโควิดสิบเก้า

เพราะว่าวันนี้หลังจากที่ชาปนกิจศพนครเสร็จเรียบร้อย
ที่วัดพระศรีมหาธาตุบังเขนนะครับ
วันนี้ก็ได้เก็บอัฐิหรือว่ากระดูกของนครมาแล้วนะครับ

วันนี้ที่เดินทางกลับบ้านก็เหมือนจะเคาะเคาะเรียก

ใช่ที่เราปล่อยภาพว่าเหมือนกับเรียกแล้วก็เคาะประตูบอกว่ารถคันนี้นะ
พ่อกลับบ้านเรานะกลับบ้านเรากันอะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งน้องไอซ์เนี่ยบอกว่าพรุ่งนี้ครอบครัวจะไปเก็บอัฐิ

ขออนุญาตเฉพาะครอบครัวเท่านั้น
ขออนุญาตเฉพาะครอบครัวเท่านั้นนะครับ
ส่วนการสวดพระอภิษฐรรมศพของนครก็คงจะสวดแต่เท่ากระดูกที่มีอยู่

ทางครอบครัวจะรอให้คุณแม่เนี่ย
หายออกมาจากโรงพยาบาลก่อนนะครับ
แล้วเดี๋ยวก็จะมีกำหนดการต่าง
แล้วจะแจ้งให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่ง

ได้ยิ้มทั้งน้ำตาบ้างกับความใส่ซื่อของ

ใช่ค่ะก็ส่งกำลังใจให้ครอบครัวด้วยนะคะ
ซึ่งต้องบอกจริงว่านครชวนชื่นเนี่ย
คือเป็นที่รักของใครหลายคน

ล่าสุดนะคะพี่เบิร์ดทงชัยไม้อินไตค่ะก็
ออกมาแสดงความเสียใจกับการจากไปของนคร

ขอใช้พื้นที่ตรงนี้บอกว่าเสียงหัวเราะที่
นครมอบให้คนไทยเนี่ยจะเป็นแสงนำทาง
ให้นครเดินทางไปสู่พบภูมิที่ดีค่ะ

ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของนครนะครับ
แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับบรรดาเพื่อนฝูงของนครทุกคน

ซึ่งในนั้นมีเบิร์ตอยู่ด้วยในทุกๆในทุกๆด้านเลยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นพี่เป็นน้องไม่ว่าจะเป็นผู้ร่วมงาน
ไม่ว่าจะเป็นแฟนของนครเบิร์ตเองก็เป็นแฟนของนครคนหนึ่งนะครับ
ขอให้รอยยิ้มที่พวกเราได้จากนคร

ขอให้ความสุขทั้งหมดที่เราได้จากนคร กลับคืนสู่นครนะครับ
ขอให้ความสุขเหล่านั้นได้ห่อหุ้มนคร
ได้นำนครเป็นเพื่อนนครเดินทางไปในที่ที่นครอยากไป

ขอให้น้องเขามีความสุขเหมือนอย่างที่ทำให้พวกเรามีความสุข

เบิร์ดกราบส่งน้าค่อมตรงนี้นะครับ กราบครับน้าค่อมครับ
พี่เบิร์ตเนี่ยยังได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊ก

ความสำเร็จของเบิร์ตและการสร้างสุขให้กับผู้ชม

ด้วยความเคารพรักและอาลัยยิ่ง

เคยเป็นแขกรับเชิญร่วมกับคุณโกติ
แล้วก็ทีมนักแสดงละครซิตคอมเรื่องเป็นต่อ

และจากคอนเสิร์ตนี้เนี่ยก็เลยทำให้นาคอมกับคุณโกติเนี่ยนะ
ได้ไปร่วมงานเป็นแขกรับเชิญให้กับพี่เบิร์ต
คอนเสิร์ตการกุศลที่แสดงที่สหรัฐอเมริกาด้วย

นครเป็นที่รักของคนทั้งวงการนะครับ

อย่างพี่หนุ่มกัญชัยเนี่ย
พิธีกรชื่อดังก็เคย เล่นละครกับนครพี่หนุ่มบอกว่า

ใช่แต่พี่หนุ่มบอกไม่ต้องถามที่มาว่าทำไมถึงเหี่ยว
อย่างล่าสุดที่ในรายการโทรทัศน์ที่พี่หนุ่มได้โทรศัพท์ไปคุยกับนครก่อนจะไปโรงพยาบาล สิบสาม เมษายน
ที่เป็นไวรัลไปโอ้โหทั่วบ้านทั่วเมืองอะนะ

นครวันนั้นก็ยังยังเพิ่งไปโรงพยาบาลวันแรก

สุดท้ายก็ทิ้งท้ายด้วยสบายดีนะ

แล้วก็คำนี้ค่ะวลีเด็ดของแก
ซึ่งพี่หนุ่มบอกพอคนเข้าไปดูคลิปในรายการของพี่หนุ่มรายการนั้นนะ
คำสุดท้ายที่นครพูดก่อนจะวางสายกันเนี่ย

คือมันไปตรงกับเวลา สิบสามนาฬิกาสิบสามนาทีสิบสามวินาที ของ วันนั้น เป๊ะ

เดี๋ยวก่อนมันเป๊ะขนาดนั้นเลยเหรอคะ

ถ้าเขาไปเอาคำสุดท้ายที่จบประโยคปึ้งตรงนี้นะ
ก็แล้วแต่ความเชื่อมุมมองนะ
แต่ถ้าพูดถึงนครพี่หนุ่มกัญชัยวันนี้บอกกับเรานะครับ
วันนี้พี่หนุ่มไปที่วัดพระศรีมหาธาตุบังเขนด้วยนะฮะ
วันนี้ไปไปส่งนครเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ
หนุ่มบอกว่าหลังจากที่ไปร่วมงานศพของนคร
ก็ได้ให้กำลังใจไอซ์ลูกสาวนครบอกให้เข้มแข็ง
พี่หนุ่มบอกว่าเคยไปงานศพของคนมาเยอะแยะ
หรือแม้แต่คนในวงการบันเทิงนะครับ

แต่มางานนครเนี่ยมันเศร้าสลดเหลือเกินนะครับ
คือหลายคนอยากมาก็มาไม่ได้
ภรรยาก็ยังป่วยโควิดสิบเก้าอยู่ที่โรงพยาบาลก็มาไม่ได้
ที่นครเคยให้สัมภาษณ์กับพี่หนุ่ม
เป็นรายการสุดท้ายก่อนที่จะจากไปเนี่ย
หนุ่มบอกว่ามันก็ช็อกมากจริง
ไม่คิดว่าสิ่งที่คุยกันในวันนั้น
รวมทั้งประโยคเด็ด คำพูดเด็ดวลีเด็ดของนครเนี่ย
จะเป็นครั้งสุดท้ายของนครจริง
คงไม่ใช่ว่าเพราะว่าคนไม่อยากไปนะ
แต่ประเด็นคือมันมีเรื่องของโควิด สิบเก้า
แล้วก็จะมีมาตรการในการที่แบบว่า
ระยะห่างหรือป้องกันอะไรอย่างนี้นะครับ
ก็เลยอาจจะทำให้หลายคนไม่สามารถไปร่วมงานได้อยู่แล้ววันนี้
โอ้โหมันมันช็อกอะมันไม่อยากจะเชื่อ
เพราะวันที่เราคุยกับนครในวันนั้นเนี่ย

แล้วเราก็ได้มีโอกาสคุยกัน
หลังจากที่วางไปนครก็โทรกลับมาหาผมนะ
บอกเป็นยังไงมันดูไม่สุภาพหรือเปล่าที่ออกไปอะไร
บอกไม่เป็นไรนะทุกคนรักนะอะไรอย่างนี้นะครับ
แล้วพอหลังจากนั้นแค่ไม่กี่วันก็มีข่าวว่านครซุดหนัก
ผมก็ตกใจว่าโอ้โหมันไม่อยากเชื่อ
แล้วครั้งนั้นคือครั้งสุดท้ายที่นครได้มีโอกาสสัมภาษณ์กับสื่อจริง
ก็คือสัมภาษณ์ในรายการพี่นี่แหละ
ขอให้นครไปสู่พบภูมิที่ดีนะครับ
ก็ไม่ต้องห่วงทางนี้นะฮะเพราะว่า
ผมก็เชื่อว่าประชาชนคนไทยรักนครแล้วก็เชื่อว่าเขารักครอบครัวนคร ก็ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งนะครับสำหรับการจากไปของนคร แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับที่ป่วยโควิด สิบเก้า อยู่หรือว่ายังต้องดู
แลตัวเองกันอยู่ไม่ให้ติดเชื้อเนี่ยสู้ไปด้วยกันกันแล้วกันครับ ใช่ค่ะเป็นกำลังใจให้ทั้งผู้ป่วยและครอบครัวผู้ป่วยแล้วก็ทุกๆคนเลยที่ต้องต่อสู้